ในส่วนของผมนะผมอยากจะฝากไปถึง
ผู้กำกับนะฮะฝ่ายสืบสวนนะฮะ
ที่ท่านอ้างถึงเรื่องเวลา น้องหาย
ผมอยากจะฝากให้ท่านนะครับ ไปเปิด เฟซบุ๊ก ของบุคคลหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนในสายเลือด น้องชมพู่ด้วย ที่บอกว่า
ตัวชมพู่เนี่ยที่มีการลงในเฟซบุ๊คว่า
มีเด็กหายก็คือน้องชมพู่บอกรูปร่างลักษณะสันฐานหมดเลย
หายช่วงเวลาเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมง
อยากจะฝากถึงฝ่ายสืบด้วย นะว่าตัวเนี้ยมัน
สำคัญกว่าที่คุณหมออธิบาย ถามว่าสำคัญอย่างไร เพราะในการ
โพสต์เฟซบุ๊ควันนั้นมันการเป็นการโพสต์ตามหาเด็กที่หาย
ซึ่งเวลาเนี่ยมันจะต้องถูกต้องอยู่แล้ว จริงไหมเพราะมันรู้กันว่ากี่โมง
แต่ฝ่ายสืบมาอธิบายเวลาตรงเนี้ย
เพื่อจะแย้งเข้ามาหาในตัวไทม์ไลน์ของลุงให้ได้
ซึ่งผมงงมากทำไมคนที่โพสต์อะที่แรกอะ
เขาก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เกี่ยวข้องกับทางคดี
เป็นแค่การโพสต์ตามหาเด็กหาย
ซึ่งตรงเนี้ยมันมีความสำคัญมาก เข้าใจไหมฮะ
โมงครึ่งถึงเก้าโมงฝากถึงฝ่ายสืบสวนด้วย
และจากที่เราฟังผบตรท่านแถลงเราก็ดีใจที่ท่านไม่หยุดพัก
แต่บางอย่างปัญหาคาใจที่อยากจะฝากถามถึงท่าน
เราไม่มีสิทธิ์ถามเพราะท่านภารกิจท่านเยอะ อย่างอาทิเช่นลา
ครับไลน์ที่เข้าไปหาแม่ชมพู่อะสรุปมันเป็นไลน์จริงหรือไลน์ปลอม
ถ้ามันเป็นลายปลอมแล้วใครเป็นคนทำขึ้นมา
ซึ่งเราอยากจะถามมากและอีกอย่างหนึ่งวันนั้น
นักข่าวก็ถามว่าสรุปลุงพลมีตัวร่วม กับน้องไหม
ซึ่งท่านผบตรบอกว่า ก็ไม่มีครับ
ไม่มี แล้วก็ไม่มีใครให้ตำแหน่งลุงด้วย
บอกด้วยแต่มีสื่อช่องหนึ่งครับ
อันนี้ถึงฝากถึงสื่อแล้วก็ฝากถึงท่านผบตรด้วย
มีสื่อช่องหนึ่ง เล่น ในสิ่งที่สื่อช่องเนี้ย
นำเสนอเนี่ย ถ้าใครดูก็รู้
อาจจะไม่เอ่ยชื่อแต่มันคือการพาดพิงตัวลุงพลอยู่แล้ว
เพราะเรากินข้าวเราไม่ได้กินหญ้า นะ ซึ่ง ซึ่ง
อ้างว่า ข่าวที่เขาได้มาเนี่ยเขาได้มาจาก
ฝ่ายสืบสวนในพื้นที่
แต่ท่านผบตรบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่เคยให้ข่าวใครเลย
แต่แหล่งข่าวแหล่งนี้บอกว่าได้มาจากฝ่ายสืบสวน
จึงอยากจะฝากท่านผบตรว่าช่วยเข้าไปดูด้วยว่า
ฝ่ายสืบสวนคนไหนเป็นคนให้ข้อมูลนักข่าว
และนักข่าวได้มาจาก สืบคนไหน อันเนี้ย
ฝ่ายสอบสวนที่ท่านทำงานแบบตรงไป
ตรงมา โดยไม่ได้สนตามกระแสสังคม นี่เราขอกราบขอบคุณเลย
ฝ่ายสอบสวน แต่เรางงกับฝ่ายสืบสวนมาก
ซึ่งทุกอย่างเวลา
นาทีถึงสิบห้านาที พอเรามีการให้
คลิปเสียงไปก็ไม่ทราบว่าฝ่ายสืบสวนเนี่ยได้ลงไปถามชาวบ้านหรือยัง
นะ และที่สำคัญนะไอ้เจ็ดนาทีถึงสิบห้านาทีอะ มันไม่เท่าไรหรอก
แต่เวลาตีสองลงมาตอนเก้าโมงอะไม่ทราบว่าท่าน ได้ไปตามเรื่องราวเหล่านี้หรือยัง
ซึ่งก็มีพยานหลายคนยืนยันว่า เขาขึ้นไปเวลาตีสอง ลงมาเก้าโมง
และอีกอย่างหนึ่งเราก็รู้ว่าในตัวน้องไม่มีรอยยุงกัด
ซึ่งก็วิเคราะห์ได้ว่าตายข้างล่างเอาศพขึ้นไปข้างบน

และมันไม่มีทางหรอกที่มันจะทำคนเดียว
มันต้องทำกันหลายคนมันต้องวางแผน
เพื่อไม่ให้พบวัตถุพยานที่สำคัญ
ในการสืบหาตัวคนร้ายได้

การเอาศพขึ้นเขาไม่มีใครปัญญาอ่อนแบกกลางวันหรอกครับ
เพราะกลางวันคนมันหาของป่านะครับ
ฝากถึงฝ่ายสืบสวนด้วยนะครับ

อยากให้ท่านผบตรและสื่อช่องนั้นช่วยมาชี้แจงด้วยนะฮะ
ว่าใครเป็นคนให้ แหล่งข่าวคุณไป

เราก็ต้อง ไปพบท่านผบตรบ่อยๆครับ